ดูเรื่องของช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาที่เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเพิ่งออกคำสั่ง
นายกรัฐมนตรีออกมาสองฉบับด้วยกันนะคะ
ฉบับแรกเป็นการเพิ่มข้อกำหนด สิบเอ็ด ข้อยกระดับล็อกดาวน์ควบคุมโควิด สิบเก้า
อีกฉบับเป็นการขยายพื้นที่สีแดงเข้มจากเดิม สิบ จังหวัดให้เป็น สิบสาม จังหวัด
ก็จะเริ่มบังคับใช้คืออังคารนี้นะคะ ยี่สิบ กรกฎาคม คำสั่งเรื่องพื้นที่สถานการณ์ที่กำหนดเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด
พื้นที่ควบคุมสูงสุดพื้นที่ควบคุมและพื้นที่เฝ้าระวังสูง
จากเดิมเนี่ยที่พื้นที่สีแดงเข้มควบคุมสูงสุดและเข้มงวดจะมีอยู่สิบจังหวัด
ก็เพิ่มมาเป็นสิบสามจังหวัดแล้วนะคะ ประกอบด้วยกรุงเทพมหานคร นครปฐม
นนทบุรีนราธิวาสปฐุมธานีปัตตานียะลาสงขลา
สมุทรประการสมุทรสาครพระนครศรีอยุธยาฉะเชิงเทราและชลบุรี
ก็คือสามจังหวัดท้ายเนี่ยเป็นจังหวัดที่เพิ่มมานะคะ
ส่วนราชกิจจานุเบกษาอีกฉบับออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน
ฉบับที่ ยี่สิบแปด เพื่อยกระดับความเข้มข้นของมาตรการและการบังคับใช้จริงจังเพิ่มเติมขึ้นจากข้อกำหนดที่ประกาศไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ
ก็มีด้วยกันทั้งหมด สิบเอ็ด ข้อ หลักๆเนี่ยจะอยู่ที่ข้อสี่กับข้อเจ็ดนะคะ
แล้วหลักข้อสี่กับข้อเจ็ดเนื้อหาเป็นแบบไหนฟังนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ
กำหนดพื้นที่ห้ามออกนอกเคหสถานในเขตพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดระหว่างสามทุ่มถึงตีสี่ต่อเนื่อง
อย่างน้อยสิบสี่วันนับตั้งแต่วันที่ข้อกำหนดฉบับนี้
บังคับใช้โดยมีสาระสำคัญดังนี้นี่คือข้อย่อยลงไป
งดเดินทางออกนอกเคหาสถานโดยไม่จำเป็นยกเว้นไปซื้ออาหารยาพบแพทย์ไปฉีดวัคซีน
ห้ามออกนอกเคหสถานระหว่าง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาถึง สี่นาฬิกาก็คือสามทุ่มถึงตีสี่ สิบสี่ วัน
ร้านอาหารจำหน่ายเครื่องดื่มเปิดได้ถึงเวลาสองทุ่ม
บริโภคในร้านเด็ดขาดร้านสะดวกซื้อตลาดสด
เปิดได้ระหว่างเวลาตีสี่ถึงสองทุ่มเท่านั้นค่ะ ห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้า
คอมมูนิตี้มอลเปิดได้ถึงสองทุ่มนะคะและเปิดได้เฉพาะซุปเปอร์มาร์เก็ต
แผนกยาและเวชภัณฑ์ โรงแรมเปิดดำเนินการได้ตามปกติ
โดยให้งดจัดกิจกรรมการประชุมการสัมมนาหรือการจัดเลี้ยง โรงเรียนสถาบันการศึกษาการฝึกอบรมต่างๆ
และสถานศึกษาเรียนออนไลน์ทั้งหมด โรงพยาบาลคลินิก ธนาคาร ไปรษณีย์
โรงงานร้านยา ร้านทั่วไปปั๊มน้ำมันปั๊มแก๊สและบริการขนส่ง
รวมถึงอาหารตามสั่งเดลิเวอรี่ออนไลน์เปิดได้ปกติค่ะ
ส่วนเรื่องการขนส่งโดยสารสาธารณะทุกประเภทนะคะ ก็ยังจำกัดจำนวนผู้โดยสาร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้ามรวมกลุ่มกันเกินห้าคน กิจกรรมอื่นที่เคยได้รับอนุญาตแล้ว
ให้ขออนุญาตไปใหม่นะคะ ตั้งจุดสกัดด่านสำหรับป้องกันการเดินทางข้ามพื้นที่สีแดงเข้ม
โดยงานราชการและหน่วยงานของรัฐขอให้ทำงานที่บ้านมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะ
มีผลบังคับใช้ ยี่สิบ กรกฎาคมไปจนถึง สอง สิงหาคมนะคะ ส่วนระบบขนส่งสาธารณะเนี่ยจะยกเว้น
เพราะว่ามีผลคือยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะคะ สำหรับตัวเลขค่ะ
วันนี้ ต้องบอกว่าเป็นนิวไฮต่อเนื่องทั้งผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ยนะคะ
พบผู้ติดเชื้อใหม่จำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย
คือติดเชื้อใหม่ทั่วประเทศเนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบเก้า ราย
ติดในเรือนจำอยู่ที่ สามร้อยสิบแปด รายนะคะ ยอดผู้ป่วยสะสมตั้งแต่มีการระบาดมา
ก็เลยทะลุไปแล้วค่ะ สี่แสนสามพันสามร้อยแปดสิบหก ราย
เป็นที่น่าเสียใจนะคะเพราะว่าวันนี้ตัวเลขจำนวนผู้เสียชีวิตก็ยังเกินร้อยอยู่ที่ร้อยหนึ่งศพ
อดผู้เสียชีวิตสะสมของไทยตอนนี้อยู่ที่ สามพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด ศพนะคะ
มีคนที่หายป่วยกลับบ้านประมาณเพิ่มมาอีก ห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก คนค่ะ